หลายคนบอกว่าสา สามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมของสัตว์
เขาบอกว่าที่จังหวัดชายภูมิค่ะมีกองทัพมด
มันมากันเยอะมากนะคะกองทัพมดเดินข้ามถนน

คนที่ไปพบเจอเนี่ยเขาบอกว่ามันเยอะขนาดนี้
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือหลังจากนี้ไปมันจะมีฝนตกใหญ่

เขาต้องจอดให้มันเดินผ่านไปก่อนเนี่ยนะคะ
เห็นเดินเป็นแถวแนวยาวบนพื้นดิน
เขาบอกว่าเป็นกองทัพมดคันไฟป่าหรือมดแดงป่า

ข้ามถนนและความยาวของขบวนเขาประมาณห้าเมตรนะคะ
คนที่ไปเจอชื่อว่านายหนูแดงบุตรดีล่าหรือพรานแดง

ขับรถพาทีมข่าวนะคะไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวป่าปรงพันปี
เป็นป่าอันซีนในตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองชายภูมิ
บอกว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ด้วย
พรานแดงบอกว่าน่าจะเป็นรังบอกเหตุนะ
ว่าฝนจะตกใหญ่อุทธกภัยจะเกิด
โดยมดเหล่านี้จะออกไข่ในช่วงก่อนหน้าฝน
แต่ว่าจะมีสัญชาติยานพิเศษในการรับรู้ความกดอากาศรอบตัว
และความเงียบสงัดผิดปกติของป่า
น่าจะรู้ล่วงหน้าว่าฝนมันจะตกน้ำมันจะท่วม
พากันอบพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ชาวบ้านเขาก็จะเรียนรู้จากวิถีธรรมชาติของมดนี่แหละนะคะ
ถ้าเห็นปรากฏการณ์นี้ก็จะรีบบอกต่อกัน

ให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยเช่นเดียวกับมดขนไข่
ฟังเสียงพรานป่าหน่อยค่ะ
เราเห็นแบบนี้แล้วแสดงว่าธรรมชาติกำลังจะเปลี่ยนแปลง
หรือว่าจะมี พายุฝนหรือจะมีน้ำท่วม
เขาถึงได้อพยพหรือว่าคาบไข่เพื่อจะไปอยู่ที่ปลอดภัยครับ
นี่ค่ะคือประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะก็มีโอกาสได้สังเกต
เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของมดแต่ก่อนหน้านี้ที่ฉันเคยได้ยินนะคะ
เขาบอกว่าก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นสุนัขจะหอน
เรื่องของอากับกิริยาของสัตว์เนี่ยก็สามารถบอกเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆได้ด้วยเนี่ยนะคะ